ปะทะเจมส์ศักดิ์ออมหิตจากประเทศไทย
คู่ที่สองพญาแม่นออำมหิตปะทะมงคลชัยสขอำนาจยิม
คู่ที่สาม ชินจังออมหิตปะทะเสาเพชรสขอำนาจยิม
คู่ที่สี่อาเฉินสิทธิ์บ้านเพชรจากประเทศจีนปะทะเต็งหนึ่งเพชรหนองกี่
คู่ที่ห้าเดชอุดมสแสวงชัยปะทะก้องไกลสขอำนาจยิม
เมืองเพชรศักดิ์อนันต์ปะทะจ่าเปรมมภูวนานายพลคนขอนแก่นคู่
ซาเมียฮัมดัน จากประเทศนอร์เวย์ปะทะหมูป่าค่ายแสนสุขยิม
วังจันทร์แฟร์เทคปะทะก้องสกลมภูวนานายพลคนขอนแก่นคู่ที่
ปิติสิทธิ์เซียนไก่ปะทะมีโชคลูกบุญมี
คุณผู้ชมครับกลับมามันกันต่อเลยดีกว่า
กับรองคู่เอกของเรากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

คนนี้มาจากอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีครับ
คนนี้ชกมาแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด ไฟล์ชนะ ห้าสิบหก ไฟล์
เสมอ ห้า ไฟล์และแพ้ สิบ ไฟล์ครับ
และนักชกในมุมแดงจากอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร
ชกมาแล้ว หกสิบสาม ไฟต์ชนะ สี่สิบเก้า ไฟต์และแพ้ สิบสี่ ไฟต์ครับ
เราเดินทางมาถึงคู่รองของรายการนะครับเพชรยโสดาบรันสารคามครับ ห้าสิบห้า กิโลกรัม
วันนี้ดาบปลายปืนเพชรปตอต่อให้ครับ ห้าสิบสี่ กิโลกรัม

หรือว่าชื่อเดิมนั่นคือเจ้ากุศกรน้อยครับ
วันนี้กลับเข้าสู่สังเวียนมวยไทยอีกครั้งครับ
ชื่อจริงชื่อนายกิติพงษ์เจริญลอยครับจากอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีวัย ยี่สิบห้า ปี

วันนี้ส่งเข้าประกวดสองคนครับเพชรปตอประสบความสำเร็จไปแล้วหนึ่งคน
ครับนั่นก็คือน้ำทิพย์ครับที่เอาชนะเพชรแปดแสนสิงห์นวะอาวุธไปได้

ส่วนคู่ต่อสู้ครับนักชกรุ่นน้องครับเพชรโสดาบรันสารคามครับนายสามารถบั้งทอง
ขุนเข่าเมืองบั้งไฟครับจากอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรวัย ยี่สิบสอง ปี อ่อนกว่า สาม ปีครับ
ฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่งครับจากค่ายมวยดาบรันสารคาม
ลูกศิษย์ของคุณโมสอสัญโยครับ
แล้วก็ร้อยตำรวจโทนิรันยศพลประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานครับ
คู่นี้วัดกันระหว่างพละกำลังกับ ไอ คิว ฝีมือมวยครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนเจี้ยนหัวบังหลวง
จัดงานสังสรรค์ศิษย์เก่าทุกรุ่น หนึ่ง ปีพบกัน หนึ่ง ครั้ง
จึงขอเรียนเชิญท่านไปเป็นเกียรติร่วมรับประทานอาหารในงานนี้นะครับ
ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปณโรงเรียนเจี้ยนหัวบางหลวงนะครับ
สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่
ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ศูนย์ สาม สี่ สาม เก้า เก้า
ไม่ว่าจะเป็นพระจันฉาย พิชิตชัย

ต้องบอกว่าถ้าบาดหัวตัวเท่านี่ใครก็สู้ยากเลยครับ

ดาบปลายปืนขยับเข้ามาเพชรยะโส
ดูครับ วันนี้รูปร่างเสียเปรียบที่สำคัญต่อน้ำหนักให้ด้วยครับ
นี่ครับแม่จิ้มลำตัวสลับใบหน้าครับ
โอ้โห เช็คช่วงล่างก่อนครับ
คู่นี้ไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนนะครับ
ความอันตรายของดาบปลายปืนครับ

โอ้ดูครับจังหวะเสยอัปคัดขวา

มาครับเพชรยโสแตะแล้วแทงเลยครับ
ห่างต้องบอกว่าอันตรายครับ
ครบเครื่องครับทั้งหมัดเท้าเข่าศอกครับ
ตามปลายปืน แต่เพชรยโสนั้นประเภทไม่ต้องบอก
ก็ตีได้นะครับแทงได้ครับเข่าของเพชรยโส
แล้วถ้าคู่ต่อสู้อ่อนแรงอ่อนน้ำอ่อนนมเพียงนิดเดียวนี่โอ้โห

ก่อนในต้องบอกว่ามวยเข่ากับมวยฝีมือโอ้ยกตีจิกเข้าบริเวณต้นขาซ้ายครับ
โอ้โหดูครับ นี่ครับตีหน้าขาเลยครับแม่เช็คช่วงล่างก่อนเลยครับดาบปลายปืน
ยังไว้ใจได้เสมอครับแม้ว่าห่างหายไปนานครับดูครับแทงเข้าหน้าขาอีกครั้ง

ถีบด้วยซ้ายครับเพชรยโส
ถีบซ้ายอีกทีเกี่ยวแล้วคืนโอ้ยกลางหลังเลยครับ
อยู่ที่การยืนระยะแล้วครับต้นนั้นดาบปลายปืนไปก่อนแน่นอนครับ
ดูครับจังหวะฝีมือสายตาไอคิวมวย

พาท่านผู้ชมกลับมาที่มนตรีสตูดิโออีกครั้งครับ
บรรยากาศในมนตรีสตู

แต่ ร้อนระอุไปด้วยเกมการต่อสู้เลยครับ

เอาไว้ครับนั่นก็คือชื่อว่าดาบปลายปืนเลยครับ
นี่ครับกระแทกซ้ายงัดเข้าไปครับ
เติมด้วยขวาโอ้ครบเครื่องจริงครับ

ไม่เสียเลยครับที่คุยเอาไว้ว่าเป็นยอดมวยระดับต้นๆครับในรุ่นพิกัดเล็ก
รูปร่างเล็กเตี้ยแต่ฝีมือดีอย่างนี้นี่

แสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
อย่างนี้เลยครับไม่เคยได้เปรียบคู่ต่อสู้

ประเภทอัจฉริยะนี่ครับโอ้ดูครับ
แม่รวมเป็นชุดเลยครับ

ดาบปลายปืนก็ไม่หนีครับดูครับเป็นมวยฝีมือแต่ไม่หนีครับดูครับโอ้โห

นี่แหละครับความเป็นอัจฉริยะของแก

แต่ก็อย่าประมาทเป็นอันขาดครับหมัดมวย

แต่ดาบปลายปืนไม่หนีครับดูครับ

วงในพื้นที่ของเพชรยโส
จะทำได้หรือไม่ได้ครับ

นี่ครับแม่หลอกจะเตะขวาแต่เตะซ้ายเอ้า ซ้ำเข้าไปอีกทีครับ ยโสเกาะใน
ยังไม่ได้ครับยกนี้จิ้มซ้าย โอ้หมัดแกกวนใจจริงๆครับ

บนโดนล่างแล้วนี่ครับจังหวะล็อกล็อกนี่ไม่ได้ตีข้างบนนะครับแต่ตีข้างล่างโอ้ยิงลงไป
ลงเหนือหัวเข่าครับ โอ้โหดูครับแม่แกเบี่ยงตัวครับหมดยกที่สอง

อัจฉริยะจริงครับดาบปลายปืน
แต่มวยไทยนั้นมีกันห้ายกนะครับคุณสุภชิน

ต้นนี้ไปก่อนครับเมื่อสักครู่นี้เห็นเลยครับว่าโชว์เลยครับ

ไม่ได้กลัวเลยครับดูครับแล้วก็ตีจิกครับ

โอ้โหหากไม่ใช่เพชรยโสเนี่ยผมว่าน่าจะเก็บฉากไปนานแล้วนะครับ
ภาษามวยบอกว่าลาโลงเลยครับช้อยเก็บฉากเลยครับ
แต่นี่มุมแดงนั้นมีชื่อว่าเพชรยะโสครับ
ประเภทน้องๆเสกสรรออกขวัญเมืองนะครับ
ประเภทคนไม่ยอมคนเอาแล้วครับว่ากันต่อครับ
มาแล้วครับดับเครื่องชนเลยครับเพชรยะโส
พื้นที่ทำการแล้วครับตั้งแต่ยกสามเป็นต้นไปครับ
ไม่สนเลยครับพยายามจะเบียดเข้ามา
วางแข้งขวาโอ้ซ้ายนั้นแกทำลายจังหวะตลอดเลยครับ

ยัดด้วยแข้งขวาครับสลับมายังแทงไม่ได้ครับไม่เล่นด้วยครับวงใน
ยังอาศัยจังหวะฝีมือพริ้วออกซ้ายออกขวาครับ
โอ้ไม่ยอมอยู่นิ่งเลยครับ

อ่า
โอ้พยักหน้ารู้เลยครับว่ากรรมการบอกให้เดินก็ต้องเดิน
ดาบปลายปืนทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้ ไม่
แม่ยิ้มไม่ออกแล้วครับบวกด้วยมัดขวา

ไม่หนีไม่ได้ครับเพราะเพชรยะโสแกเดินเหลือเกิน
ชกยิ่งมันครับอ้าวเตะขวาต่อยขวาเจอแข้งขวาของเพชรยโส เอาละครับ
ล็อกในได้กดคอลงมาพยายามจะเด้ง เล่นงานบริเวณเหนือหัวเข่าแล้ว
ครับ เพชรยโสไม่สนครับเบียดเดินหน้าชนเสียบด้วยขวา
ขวางได้ขวางได้ตีได้หรือเปล่าครับเพชรยโสทิ้งด้วยหมัดขวาทิ้งด้วยหมัดขวา
เป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับสำหรับเพชรยโส ทิ้งด้วยกำปั้นกระแทกปัดมา
ไม่สนแล้วครับ เดินหน้าชนท้าดวลชวนแรก ดาบปลายปืนก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ
นี่ครับกรรมการบอกไม่หนีก็ไม่หนีครับทิ้งด้วยหมัดขวาสวน

ดาบปลายปืนพยักหน้ามาโอ้ย
เจอเข้าขวา มาโอ้ย
แลกกันมันจริงครับโอ้โหดูครับ
แม่แล้วนี่ครับปล่อยการ์ดทิ้งเลยครับ
รู้ว่าหมัดของเพชรยะโสไม่ได้แรง

หมดยกที่สาม เดือดจริงๆครับ
พบกับความมันความสนุกอย่างนี้ครับ

ไม่มีใครยอมใครเลยครับนี่ครับ
ต้องบอกว่าอธิบายคำว่า

ยังมีมวยครับ Global Fight Thailand ครับจันทร์ถึงอังคาร
ครับแล้วก็ออกต้าไฟท์ไทยแลนด์ครับ

ยืนยันว่ามันๆอย่างนี้เลยครับคุณ สุภชิน แน่นอนครับโอ้เปิด
ให้แฟนมวยชาวไทยชมฟรีครับ

วางด้วยแข้งขวาเอ้าทีต่อทีครับ

เสียบขวาอีกทีเพชรยโสตี

สวนด้วยแข้งขวาเหมือนกันโอ้ยจังหวะเสียบ

ระบบป้องกันตัวเนี่ยไม่เอาแล้วครับ
กะแลกอย่างเดียวครับดาบไอ้ปืนเสียบเพชรยโสคืน ไม่บัง
ครับทั้งคู่ อัปเปอร์คัตขวาครับทางด้านดาบปลายปืน
ไม่มีใครสนเสียงเชียร์เลยครับโอ้เสียงเชียร์นั้นลั่นสนามเลยครับ ลากมากลางเวทีอีกครั้งครับ

แต่เดี๋ยวดูการยืนระยะ
ไม่สนแล้วครับเพชรยะโสพยายามจะเดินหน้าชน
ไม่รู้ว่าแกหายใจทางไหนครับเพชรยโส

วางแข้งทีต่อทีเอาดักเสียบซ้าย
ยโสมัดตี

เพชรยะโสวางแข้งขวาดาบประหมื่น

วางแข้งซ้ายเพชรยโสเสียบเสียบสู้เลยครับ
อาวุธของทางด้านดาบปลายปืนก็ค่อยๆแผ่วลงไปเรื่อยๆครับ
หมดยกที่สี่ครับ โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
พาท่านผู้ชมกลับมาชมไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์กันอีกครั้งครับ
โอ้โหสี่ยกที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่าดูเดือดร้าวใจแฟนมวยเลยครับ

นี่แหละครับคู่รองของรายการครับซัดด้วยแข้งขวากำปั้นคืนยัดไปแต่ละทีครับ

ต้องบอกว่ามีอัดฉีดทุนการศึกษาไว้ด้วยครับทางด้านเพชรยโส เอาละครับ
ยกสุดท้ายครับมาสถานการณ์ต้องบอกว่า ต้นของคุณปลายของผมหรือเปล่าครับ
พยายามจะล็อกในนี่ครับเด้ง

นี่ครับเป็นการต่อน้ำหนักที่เพื่อความคู่ขี้สูสีครับ พยายามจะเล่นงานฐานล่างแล้วล็อกในเพชรยโสล็อกตีตี

คนหนึ่งต้นจัดอีกคนหนึ่งปลายแรง
หุบซ้ายกระแทกซ้ายนี่ครับหมัดหนึ่งสอง
มาโดนเหมือนกันครับ
โอ้แล้วตีเลยครับตีซ้าย

พยายามจะโต้นี่ครับพยายามจะเสยอัปคัดขวานะครับ

ไม่ปล่อยให้คู่ต่อสู้ได้ใจเลยครับเพชรยโส
แทงซ้าย จิ้มซ้ายเอาครับคุมเกม

งัดด้วยอัปเปอร์คัตขวาครับแล้วเกาะใน
โอ้แต่พอเข้าในนี่เป็นเป็นพื้นที่

เพิ่งกลับมาไฟล์แรกของเขานะครับดูครับ

โอ้พละกำลังมันร่อยหลอลงไปทุกทีครับดาบปลายปืน

เสยอัปคัดขวาเจอแข้งขวาสวน

กระแทกซ้ายครับวนไปเรื่อยครับ

โอ้โห นี่ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ

วันนี้มีการต่อน้ำหนักให้นั่นคือดาบปลายปืนครับ
ด้วยกระดูกชั้นเชิงและประสบการณ์ดีกว่าครับ

เพชรยะโสนี่เกือบเดินไม่ได้ครับ

เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า

ของนิตยสารมวยชั้นนำของวงการ
รู้ลึกรู้จริง รู้เรื่องแชมป์ทุกเวที
อ่านนิตยสารแชมป์วางแผนทุกวันจันทร์